ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมครับคุณพ่อท่านนี้นะคะ
ลูกสาวเนี่ยถูกวัยรุ่นชายพยายามจะฉุดเข้าไปในห้อง

พอหนีมาได้ปุ๊บมาฟ้องพ่อมาบอกพ่อ
พ่อพากลับไปในที่เกิดเหตุเลยค่ะ

พอพ่อเจอหน้าผู้ชายคนนั้นทำยังไงรู้ไหมคะ

พี่พูดไหมเราพี่ไม่ได้ทำอะพี่จะฉุดหนูเข้าห้อง แล้วน้องพูดได้ไงอะคะ อ้าวอ้าวมันพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้ได้ไงอะ อ้าวมันทำลูกผม
เป็นผู้หญิงนะ กับผมปะล่ะอยู่กัน
ไม่ได้แล้วแบบเนี้ย ทำไมมึงมีปัญหากูเหรอฮะ ใครใครมึงยุ่ง
แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยพ่อพ่อตบผู้ชายคนนั้นไปทีหนึ่ง นะ ครับ
ตบผู้ชายคนนั้นไปทีหนึ่งก่อนที่จะได้คุยกับพ่อแม่ของผู้ชายคนนั้น
คือตามข่าวก็คือพ่อไม่ทนนะคะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปพบกับคุณพ่อท่านนี้
เมื่อช่วงก็เล่าให้ฟังบอกสามทุ่มของวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ลูกสาวโทรมาบอกบอกผู้ชายวัยรุ่นพยายามจะฉุดเข้าไปในห้องเช่า
ย่านบางบัวทองนนทบุรีแต่โชคดีลูกหนีออกมาได้
เขาก็ขับรถมาดูแล้วก็ให้ลูกสาวเนี่ยพาไปที่ห้องของผู้ชายคนนั้น
ตะโกนเรียกให้ออกมาคุยกันนะคะ
มีปากเสียงกันอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
ด้วยความโมโหพ่อบอกตบผู้ชายคนนั้นไปครั้งหนึ่งนะคะ
หลังจากนั้นพ่อแม่ของคู่กรณีเข้ามาขอโทษค่ะ
ขอโทษด้วยขอร้องด้วยบอกอย่าเอาเรื่องเลย
พ่อก็เข้าใจหัวอกพ่อแม่เหมือนกันนะครับ
ก็เลยไม่อยากเอาเรื่องแต่ก็พาลูกสาวไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน

เขาบอกว่าคนดัดฟันดัดฟันผมก็ดูคนนู้นคนนี้แล้วมีอยู่คนหนึ่งผมก็ได้ออกมาคุยกันหน่อยดิ
เขาถามเมื่อกี้เองทำอะไรเขาก็บอกว่าเปล่าเปล่า
พอดีพ่อแม่เขาเข้ามาแล้วมีเรื่องอะไรกัน
บอกอ้าวก็ลูกชายเนี่ยมาฉุดลูกสาวเนี่ยพยายามทำไม่ดีไม่ร้ายเนี่ย
ด้วยความโอโหเขาก็ถามเขาก็ไม่ยอมตอบไม่ยอมรับบอกเปล่าผมนั่งอยู่นี่ผมไม่ได้ไปทำอะไรอย่างนี้ครับ
ลูกก็อยู่ข้างหลังลูกก็พูดนะครับบอกว่านี่แหละคนนี้แหละเนี่ยไม่ยอมรับความจริง
ก็โมโหตบไปทีนึงตามในคลิปนะครับที่เห็นนะครับ เนี่ยค่ะ ถือว่าคุณพ่อของฝ่ายหญิงยังมีเมตตามากนะ